เรือสปีดโบ๊ทขนนักท่องเที่ยวจะไปเกาะเต่าครับ

ระเบิดตู้มไฟไหม้เลยคุณผู้ชมฮะ
ลักบี้ลักบี้ใช่ไหมโอเค โอ้โหระทึกเลยคุณผู้ชมฮะ

ขณะออกจากชายฝั่งท่าเรือลมพญาตำบลหาดไซรีอำเภอเมืองชุมพร
เรือลำนี้เนี่ยออกจากฝั่งได้ไม่ถึงสิบนาทีนะ
แล้วเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์มันระเบิดอย่างรุนแรงจนไฟลุกท่วมเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือบนเรือรวมๆแล้วยี่สิบคน ยี่สิบคนแล้วทำไงอะ
โอ้โหก็ต้องลงจากเรือกันมาสิ โดดลงจากเรือเอาตัวรอดกันนะพี่เบิร์ต โอ้โห
คนนี้เป็นผู้โดยสารสิบแปดคนแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวนะ
เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพนี่แหละจะไปดำน้ำที่เกาะเต่า
แล้วก็มีลูกเรือสองคนด้วยกู้ภัยก็ต้องเร่งช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลชุมพรกับโรงพยาบาลปากน้ำชุมพรไป
ครับมีคนสาหัสด้วยคุณผู้ชมฮะเจ็บสาหัสไปสองคน
คนหนึ่งเป็นเด็กเรืออีกคนเป็นนักดำน้ำครับเหตุเกิดบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้
หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
หลังจากเรือแล่นออกจากท่าจะไปเกาะเต่าเนี่ยนะไม่นานไม่นานนัก
มันระเบิดขึ้นครับ ระเบิดแถวท้ายเรือ ค่ะ
โอ้ไหม้ไหม้หมดเลยเบิร์นหมดเลยดูดิโอ้โหโอ้ยปวดแสบปวดร้อนแทนอุ้ย
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมมีคนเจ็บสาหัส
เจ็บสาหัสเนี่ยคืออาการเขาโดนไฟไหม้ที่ใบหน้าก็มี
ที่ขาก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่โดนหนักสุดนะ
คนที่รองลงมาก็ไฟไหม้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายครับ
โอ้โหแล้วพอเกิดระเบิดปุ๊บเนี่ย
มันยังมีคนที่ใส่ชูชีพแล้วยังมีคนที่ยังไม่ได้ใส่ชูชีพ

เพราะถ้าอยู่บนเรือก็โดนไฟคลอกอะพี่เบิร์ต ต้องเลือกเอา

เพราะว่าเรืออย่างที่บอกคือออกจากท่ามาได้แค่สิบนาที

เตือนตรงนี้ก่อนเลย ก่อนลง
ก่อนลงต้องใส่ปุ้ยถูกเออ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับผู้โดยสารคนหนึ่งครับ
เขาบอกว่าได้กลิ่นน้ำมันจากบริเวณท้ายเรือมาก่อนเลยนะ
แล้วสักพักหนึ่งเสียงระเบิดตามมาครับ

เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากความไม่พร้อมของเรือหรือเปล่า
อยากจะให้ผู้ประกอบการเรือมันตรวจเช็คความพร้อม
แล้วก็ความปลอดภัยของเรือให้มันสม่ำเสมอครับ

คนที่อยู่บนเรือแค่บาดเจ็บยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ใกล้ฝั่งด้วยครับ
ก็คือห่างจากฝั่งแค่ สี่ห้า กิโล

เรือลำนี้เป็นสปีดโบ๊ทขนาด สามสิบถึงสามสิบห้า ฟุต
แบบสามเครื่องยนต์ของบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดสาขาชุมพร
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบสภาพเรือโดยละเอียดครับ
แล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านโชธนริน

เยี่ยมคนบาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วย
ก็อย่างที่บอกไปมีสองโรงพยาบาลที่ผู้บาดเจ็บไปนะครับ
ก็คือโรงพยาบาลชุมพรกับโรงพยาบาลปากน้ำชุมพรครับ อืม